เป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ความจริงอยู่
ตกลงแล้วกักตุลหรือไม่กักตุลนะคะ
สำหรับกรณีของแอลกอฮอล์กับพี่แคนดี้รากแก่นนั่นเองค่ะ
วันก่อนมีภาพแชร์ออกมาเยอะเลยบอกว่า
โอ้โหเนี่ยบ้านใครเนี่ยแล้วมีโกดังเนี่ยเป็น
โอ้เป็นล็อตเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะสดร้อนเมื่อช่วงบ่ายสามที่ผ่านมานี่เอง
แคนดี้พร้อมด้วยทนายเจมส์แล้วก็เจ้าของแอลกอฮอล์ตัวจริง
ไลฟ์สดยืนยันความบริสุทธิ์ใจอย่างเป็นทางการครั้งแรกนะคะ
หลังจากการแถลงข่าวกับตำรวจเมื่อวานนี้
ว่ามีหลักฐานทางการเงินมัดตัวเธออย่างนี้
แคนดี้บอกค่ะว่ายืนยันเลยว่าแอลกอฮอลกว่าหมื่นลิตรของกลางทั้งหมด
ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันไปก่อนหน้านี้ที่มีภาพแชร์มาว่า
ตั้งอยู่หน้าบ้านเป็นแกลลอนแกลลอนนี่นะคะ
แคนดี้บอกว่าเตรียมเอาไว้สำหรับบริจาคจริงค่ะ
แล้วมีเอกสารยืนยันทั้งหมดแล้วก็ไปเข้าชี้แจงกับตำรวจไปเมื่อวานนี้แล้วด้วย
พี่แคนดี้เองเนี่ยทำหน้าที่แค่ช่วยประสานงานหาสถานที่เก็บของให้เท่านั้นเอง
ส่วนเรื่องหลักฐานทางการเงินค่ะพี่แคนดี้ก็ชี้แจงไว้แบบนี้
ว่ามีการโอนเงิน หกหมื่นห้าพัน บาทจริงจากลูกค้ารายหนึ่งที่เธอให้เธอเนี่ยจัดหาเจลแอลกอฮอล์สำหรับจัดจำหน่าย
เพราะว่าอย่างที่ทราบเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ
แต่ปรากฏว่าหาของไม่ได้ก็เลยโอนเงินมัดจำคืนลูกค้าไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าหลักฐานการโอนคืนเงินมัดจำนั้นคุณตำรวจบอกไม่เห็นมีเลยยังไม่เห็น
ก็เลยอาจจะเชื่อมโยงมาที่แอลกอฮอล์ของกลางอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้
แต่ยืนยันอีกครั้งนะคะเธอยืนยันว่าแอลกอฮอล์ที่เธอติดต่อซื้อขายกับลูกค้า
คนละล็อตกันกับภาพที่คุณผู้ชมเห็นที่หลายคนบอกว่าถือว่าเป็นของกลางเลยเนี่ย
หลายแกลลอนแบบนี้นะคะยืนยันชัดเจนไปฟังพี่แคนดี้รักแก่นกันเลยจ้ะ
ยืนยันได้เลยนะคะว่าของหมื่นลิตรนี้แคนดี้ไม่เกี่ยวข้อง
แคนดี้ไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะผู้ที่เป็นเจ้าของจริงๆคือ
ทางบริษัทพี่แอนดี้ซึ่งมีความประสงค์จะบริจาคจริงๆและมีเอกสารการบริจาคจริงๆ
มีในการติดต่อประสานงานอบตต่างๆไปจริงๆนะคะ
ส่วนเรื่องของการซื้อขายที่ผ่านมานะคะ มันไม่เกี่ยวข้องกับของล็อตนี้เลย
หน้าที่หลังจากนี้ไปน้อง แคนดี้ก็จะต้องไปอธิบายนะครับ
แล้วก็เพิ่มเติมเกี่ยวกับหลักฐานการโอนเงินต่าง
ซึ่งยังไม่ได้อยู่ในสำนวนสอบสวนของพนักงานสอบสวนนะครับ
เอาว่าพูดให้เข้าใจง่ายนะคุณผู้ชมนะ
ขายส่วนขายบริจาคก็ส่วนบริจาคนั่นเอง
เธอก็ยืนยันว่าไอ้ส่วนที่บอกว่าบริจาคเนี่ยคือ
เธอไม่ได้เอามาขายนะที่เห็นแบบภาพเยอะเป็นล็อตเป็นแกลลอนแกลลอนแบบนั้นนะคะ
ก็รอฟังชัดเจนอีกทีนึงเธอพูดไปแล้วว่าชัดแล้ว
แต่ว่าในเรื่องของการโอนเงินคืนมัดจำอะไรต่าง
ยังไม่มีตำรวจก็รออยู่เหมือนกันนะคะ